ยังอยู่กันที่บรรยากาศที่ต่างประเทศนะคะ

นั่นก็คือถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สิบ
รวมถึงยังมีการน้อมถวายบังคม
เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ

เราไปติดตามบรรยากาศล่าสุดจากคุณจอมพลดาวสุโข
นี่เป็นพลังแห่งความจงรักพักดีของคนไทย

พระมหาภูมิพลอดุลยเดช

บอกว่าแม้ตัวจะอยู่ไกลจากแผ่นดินเกิด
แต่จิตใจก็ยังคงผูกพันกับสถาบันกษัตริย์
โดยเฉพาะในหลวงรัชกาลที่เก้า

แล้วก็แบบผูกพัน

แล้วก็ทำงานอะไรอย่างนี้
นี้ก็ทำให้เราเห็นว่าท่านเหนื่อย

แล้วก็ฝังใจเราอยู่ในใจเราตลอด
ถึงจะมาอยู่ที่นี่เราก็เป็นคนไทยค่ะ

สหรัฐอเมริกาเยือนแผ่นดินแม่
ในฐานะผู้ร่วมจัดงานเปิดเผยว่า
สาเหตุที่เลือกวัดป่าธรรมชาติซึ่งอยู่ชานเมืองออกไป
นอกจากจะเป็นเพราะมีสถานที่ที่กว้างขวางแล้ว
ยังต้องการกระจายให้คนไทยที่อยู่ในชุมชนอื่น
ได้มีโอกาสรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
เมื่อเจ็ดวันที่แล้วเมื่อเจ็ดวันที่ท่านสวรรคตเนี่ย

ก็คิดว่าอยากจะเมื่อเมื่ออยากอยากจะเปลี่ยนสถานที่บ้าง
เพื่อให้ ชุมชนไทยแต่ละทางด้านเนี่ยจะมาร่วมกันนะครับ
บรรยากาศที่เกิดขึ้นในวันนี้ทำให้คุณประชาแซ่หว่อง
ในฐานะผู้ร่วมจัดงานอีกคนหนึ่งมองว่า
แม้ที่มาของงานจะมาจากความเศร้าโศก
แต่ก็เป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจ
ที่คนไทยในสหรัฐมารวมตัวกัน
เพื่อน้อมถวายบังคมแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
มีสองประเด็นนะครับประเด็นที่หนึ่งก็คือ
เศร้าโศกเสียใจที่เรามีมหากษัตริย์ที่สูงส่งคือในหลวง
ได้ สิ้นไป ประการ ที่สองดีใจครับที่ ได้ทำ เก้าสิบ วันในมลรัฐใกล้เคียงนะครับที่มา ทุกท่าน ภาพที่
เพื่อเห็นชาวไทยทั้งหมดร่วมตัวกันเป็นหนึ่งเดียวครับ

กิจกรรมในวันนี้ยังมีการแปลอักษร
และการขับร้องเพลงความฝันอันสูงสุด

ซึ่งคุณธานีแสงรัฐกงศูนย์ใหญ่ณนครลอสแองเจลิส
ซึ่งเป็นหน่วยงานเจ้าภาพหลักในการจัดงานมองว่า
ในวันนี้นอกจากการน้อมถวายบังคม
แด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้ว
ยังเป็นการถวายพระพรแด่ในหลวงรัชกาลที่สิบด้วย
ผมคิดว่าเป็นโอกาสที่เมื่อเราเปลี่ยนราชการ
เปลี่ยนแผ่นดินนะครับก็เป็นเรื่องที่ต้องเกิดขึ้นอยู่แล้ว
นะครับในขณะที่เราถวายความไว้อาลัย
ต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า นั้น

ท่าน สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ
ทรงขึ้นทรงราชแล้ว

ซึ่งพระองค์ท่านจะต้องมีพระราชพระราชกิจ
นะครับอันความรับผิดชอบต่อประเทศชาติอันใหญ่หลวง

พิธีในวันนี้จะมีส่วนช่วยแปรเปลี่ยนความเศร้าโศก
ให้กลายเป็นพลังเพื่อสร้างความสามัคคีในหมู่คนไทย
ในนครลอสแองเจลิส จอมพลดาวสุโข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากสหรัฐอเมริกา